เรื่องราวต่อไปนี้อยากให้มีคนเอาอย่างเยอะ

เรื่องราวของร้านชาบูที่จังหวัดระยองที่เจ้าของร้านเขาใจดีมาก
ให้สองพ่อลูกเนี่ยนั่งทานโดยไม่คิดเงิน
แล้วคือพอรู้ว่าเป็นการฉลองวันเกิดลูกก็มีเค้กมาให้น้องอีก
บอกเลยดูคลิปดูเรื่องราวของเจ้าของโพสต์น้ำตาซึมมา
ก็ดูพนักงานแต่ละคนนี่คือต้องหยิบทิชชู่มาเช็ดน้ำตากันป้อยเลยคือ
ตื้นตันใจจริงเหตุการณ์ดีแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวเราเนี่ยก็แน่นอนไม่รอช้า
ต้องไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนี้
แล้วเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านฮาโหลชาบูที่อยู่ที่ตลาดชุมแสงเลขที่เจ็ดสิบสี่หมู่หนึ่ง
ตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะ
แล้วก็ไปพบกับนางสาวพานุมาตรแบบประดับอายุสามสิบปีเจ้าของร้าน
เป็นคนที่มาโพสต์เรื่องราวความประทับใจครั้งนี้บนเฟซบุ๊กนะคะ
โดยเธอเปิดเผยว่าสาเหตุที่โพสต์คลิปเล่าเรื่องราวของสองพ่อลูกนี้

อยากโพสต์เก็บไว้เป็นความทรงจำดีของตัวเอง
เห็นพ่อลูกเขามีความสุขนะคะ
และเหตุผลที่ให้รับประทานฟรีนั้น
เธอจะตอบว่าอะไรอันนี้ไปฟังเสียงเจ้าของร้านพูดเองดีกว่าค่ะ

เราเตรียมเงินมาไม่ได้มาขอกินแบบฟรีนะแล้ว
แสดงความชื่นชมมากแล้วก็จองโต๊ะด้วยโอ้โหคนจองโต๊ะมาเพียบ
ยังมีบางคนส่งของที่ระลึกมาให้ที่ร้านอีกแหมเป็นทั้งคนในจังหวัดระยองเอง
คนต่างจังหวัดเองด้วยค่ะเจ้าของร้านบอกรู้สึกดีใจมากนะ
ไม่คาดคิดเลยจะมีคนชื่นชมมากมายขนาดนี้ อืม นางสาวพามุมาศ อืม เนี่ยค่ะ
เจ้าของร้านบอกต่อด้วยนะเขาบอกว่ายังไงคะพี่ปอ พ่อลูกสองคนนี้
ก็ได้ประสานติดต่อไปแล้วแต่ว่าคุณพ่อขอปฏิเสธไม่อยากออกสื่อ
แน่นอนสื่อก็อยากคุยนะคะกับคุณพ่อด้วย
แต่คุณพ่อบอกไม่อยากออกสื่อแหละแล้วก็ทั้งคนทั้งคู่เนี่ย
เป็นคนในพื้นที่จังหวัดระยองนี้เองนะคะอยู่ที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์
อืม เรื่องที่พูดถึงแม่ของน้องที่คุณพ่อของน้องบอกว่าถ้าแม่น้องอยู่คงจะดีกว่านี้เนี่ย
เจ้าของร้านบอกว่าทางพนักงานอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าน้องไม่มีแม่แล้วค่ะ
แต่จริงแล้วคือน้องยังมีคุณแม่อยู่นะแต่การที่คุณพ่อน้องพูดแบบนั้นอาจจะหมายความว่าคือคุณแม่ไม่ได้มานั่งทานด้วยกัน
ความหมายคือถ้าแม่เนี่ยมาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันตรงนี้ก็คงจะดีอย่างนั้นนะคะ
ไม่ได้มีความหมายอื่นทีมข่าวเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าร้านชาบูแห่งนี้เพิ่งเปิดมาได้ห้าเดือนค่ะ
ราคาค่าอาหารก็ สองร้อยสามสิบเก้า บาทต่อคน เด็กที่มีความสูงเกินร้อยเซนราคาจะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท
แต่ถ้าเด็กที่ความสูงไม่เกินร้อยเซนเนี่ยคือรับประทานฟรีนะคะราคานี้ไม่ได้รวมเครื่องดื่ม
เผื่อใครต้องการจะไปอุดหนุนก็แวะไปได้ที่จังหวัดระยองค่ะ
รับรองว่ามีคนไปอุดหนุนเยอะแยะแน่นอนเลยนะคะ